สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สดค่ะ ใหม่

มาวันศุกร์ศุกร์อีกครั้งหนึ่ง

พรุ่งนี้ก็เริ่มต้นเดือนใหม่กันไป

ก็มีเหตุการณ์ที่หลายคนติดตาม

ที่เรียกว่าช็อกของครอบครัวอัศวะเหม

ท่านก็เป็นประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรประการ

เสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เมื่อช่วงกลางดึกก็คือเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที
คือหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยหมดสติไปนะคะ

เขายังไม่ได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการ
แต่จากข้อมูลในเชิงลึกนะคะ
ก็มีการรายงานออกมาบอกว่าเสียชีวิต
กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
ก็เดี๋ยวต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่า

โดยหลังจากการเสียชีวิตของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์เนี่ยบรรดา
เพื่อนพ้องพี่น้องทั้งผู้มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง
แล้วก็นักธุรกิจต่างก็ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจ

ไม่ว่าจะเป็นคุณเป๊กสัญชัยคุณตอสปิติ

ส่วนคุณโยยศวดีก็โพสต์เศร้าค่ะ
เป็นภาพท้องฟ้าในช่วงกลางคืน
คุณปีเตอร์คอปแล้วก็คุณพีชทองเจือด้วยนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า
คุณตู่นันทิดาแก้วบัวสาย

พร้อมด้วยคุณเป๊กก็พาร่างของคุณ เอ๋นะคะ
เดินทางจากบุรีรำไปถึงที่บ้านขาว

คือบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจ

ส่วนตัวสนิทกันมากเพราะว่าเป็นพี่ชายที่รัก

แวดวงการเมืองการแข่งรถ

มีปัญหาโรคหัวใจมาตั้งแต่เด็กแล้ว

ส่วนกำหนดการสวดพระอภิษฐรรม

ที่บ้านเลขที่สามห้า
ตำบลปากน้ำจังหวัดสมุทรประการ

เป็นวันแรกนะคะวันเสาร์ที่หนึ่งเมษายน

วันอาทิตย์ที่สองเมษายนอันนี้งดสวดค่ะ

แล้วก็ต้องใส่ชุดแข่งด้วยในรถแข่งก็คือไม่ได้มีแอร์
อะไรอย่างนี้ค่ะก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคลมแดด
เกิดขึ้นในหลายเคสที่เราได้เห็นกันทุกวันนะคะ

ซึ่งอธิบดีกรมการแพทย์เองเขาก็มีการเปิดเผย
บอกว่าปกติร่างกายเรามันมีการเผาผลาญอาหาร
แล้วก็สร้างความร้อนจากภายในตัวตลอดเวลาอยู่แล้วในตัวเองเนี่ย
มันจำเป็นที่จะต้องมีการระบายอากาศออกมาจากร่างกาย
โอเคอย่างเช่นการหายใจ ลมหายใจทางปัสสาวะของเรา
หรือว่าผิวหนังทางต่อมเหงื่อต่างของเราเนี่ย
ทีนี้พอเวลาที่เราไปอยู่ในอากาศที่มันร้อนจัดมากเนี่ย
ร่างกายมันจะระบายความร้อนออกไปเนี่ยมันยาก
ใช่ฮะ ว่าอากาศข้างนอกร้อนกว่าทำให้ร่างกายมัน
ใช่ทำให้ร่างกายเนี่ยมันเสียเหงื่อมากขึ้น
แล้วร่างกายก็คือ ขาดน้ำ ขาดน้ำ
ทีนี้พอมันไม่ได้รับน้ำเข้าไปทดแทนที่เพียงพอ
มันอาจจะเกิดภาวะขาดน้ำแบบรุนแรง
แล้วก็อาจจะเกิดอาการช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ ครับ

การวินิจฉัยอาการป่วยจากโรคลมแดดหรือว่าไอฮิสโตรกเนี่ย
คือหนึ่งร่างกายมันจะมีอุณหภูมิสูง
ตั้งแต่ สี่สิบจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป
สองคือมีอาการผิดปกติทางสมองอย่าง เช่นภาวะสับสน ครับ
เวียนศีรษะ ตอบสนองช้าอะฮะ
รายอาจจะมีอาการชักชักแล้วก็หมดสติไปอะไรแบบนี้
สามก็คือเรื่องของสภาวะแวดล้อมต่างๆอะค่ะก็คือ
อากาศมันร้อนออกกำลังกายหนักไป
สำหรับกลุ่มเสี่ยงเนี่ยสามารถพบได้ในผู้สูงอายุเด็กเล็ก
คนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นความดันโลหิตสูง
หรือว่าคนที่มีกิจกรรมกลางแจ้งแบบใช้ชีวิตทำกิจกรรมนาน
อยู่กลางแจ้งอย่างนี้มีโอกาสที่จะเสี่ยง
ส่วนเรื่องการเสียชีวิตจากภาวะฮิสโตรกเพียงอย่างเดียวนั้น
คุณหมอบอกว่ามันเกิดขึ้นได้น้อยนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นการเสียชีวิตจากปัจจัยโรคอื่นร่วมด้วย
อาจจะมีโรคประจำตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คือตอนนี้คือวิธีการหลีกเลี่ยงก็คือหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อม
ที่จะทำให้ร่างกายมันมีความร้อนสูงขึ้น
ใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี
อยู่ในสถานที่ที่โอเคมีพัดลมหน่อยมีเครื่องปรับอากาศช่วยหน่อย

ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็ลดการออกกำลังกาย

ครับ นะฮะ อืม
คือเห็นบางเคสเดินเดินลงมาอย่างนี้

บางทีเรายังไม่ทันได้ตั้งตัวว่า
ร่างกายเราเป็นอะไรบางทีมันอยู่ดีก็ล้ม
แล้วก็หมดสติไปเลยอะไรอย่างนี้
ดังนั้นการที่ถ้าคนที่อยู่ใกล้ตัว

ก็คือจำเป็นต้องรีบพาแบบว่าคนป่วยเข้ามาอยู่ในที่ร่มแบบทันทีนะคะ

อันนี้วิธีแบบประถมพยาบาลเบื้องต้น
จับผู้ป่วยให้อยู่ในท่าที่นอนหงาย

ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นแล้วก็ประคบตามร่างกาย
แล้วรีบนำส่งโรงพยาบาล
คือถ้าเกิดมีอาการแบบหมดสติหรือแบบชักล้มลงไปเลย
เรียกยังไงก็คือไม่รู้สึกตัวไม่ตื่นอย่างนี้

วิธีประถมพยาบาลเบื้องต้นก็คือเหมือนที่น้องรถเมย์บอก
นำเข้าที่ร่มแล้วก็ให้นอนแบนราบกับพื้น
แล้วก็ยกขาสูงยกขาสูงให้เลือดบริเวณเท้าเนี่ยไหลลงมาที่

แล้วก็พยายามเอาเครื่องแต่งกายหรือว่าเสื้อผ้าที่มันรัด
บางทีมันไปรัดกับหลอดเลือดก็ต้องคลายออกให้ให้โฟ ล์ขึ้น ค่ะ
แล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือว่าชุบน้ำธรรมดาปกติเนี่ย
ไปบริเวณที่บรำคอขาหนีบรักแร้
ที่มันมีแบบเก็บความร้อนหนักมาก

ใช่แต่ถ้าหมดสติชักอันนี้คือต้องรีบเรียกรถพยาบาล
ถ้าสมมุติว่ายังหายใจหัวใจยังเต้นอยู่
เป็นการช่วยเหลือถ้าเกิดว่าก่อนจะส่งไป
ของน้องที่เป็นนักศึกษาใช่ไหมฮะ
นั่นก็คือเป็นน้องนักเรียนชั้นมหกค่ะ

นั่งรถจะไปทัศนศึกษาจากชนบุรีจะไปบุรีรำ

เพื่อนของผู้เสียชีวิตเองเขาก็มีการบอก
บอกว่ารถมันแบบอากาศหายเท
ไม่ค่อยสะดวกมากแล้วแอร์ไม่เย็น

ไม่ได้เมารถมีอาการปกติยังรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยออกเลย
ครับผม นะฮะแล้วก่อนที่แบบตัวเองสลับไปก็บอกว่าเพื่อนบอกว่าแน่นหน้าอก ใช่ แน่นหน้าอก

พอรุ่งเช้าถึงที่สถานที่ที่จะต้องไปถึงเนี่ยเพื่อนก็ไปปลุกแล้วไม่ตื่น
แล้วคุณครูก็มาช่วยทำการปั๊มหัวใจ
หรือมีเด็กสาวคนหนึ่งที่เดินออกไปหยิบของในรถเท่านั้น

ใช่ที่ดีที่มีกล้องวงจรปิดที่มาดูเอาทีหลังได้
เพราะฉะนั้นผมพี่เช้าเชื่อว่าน่าเป็นเรื่องของการพักผ่อนน่าจะสำคัญด้วย
การนอนให้พอด้วยแล้วก็การปรับอุณหภูมิของร่างกายที่มันแบบ
อากาศร้อนจัดแล้วอยู่ในที่เย็นแล้วก็ออกไปแบบร้อนจัดเลย
บางทีร่างกายปรับไม่ทันก็อาจจะเกิดฮีสโตรกได้
ในปัจจุบันนี้เหมือนกับว่าเราดื่มน้ำกันน้อย
เป็นพวกน้ำอัดลมหรือว่าเป็นพวกกาแฟกาแฟอะไรซะมากกว่า นะ ครับ
ต้องระมัดระวังแล้วก็ดื่มน้ำเยอะ ใช่
ว่าถ้าสมมุติจำเป็นจะต้องออกไปในที่ที่มันร้อนมาก
ก่อนจะออกไปเนี่ยดื่มน้ำสักหนึ่งถึงสองแก้วก่อน
แล้วก็อีสานที่อุณหภูมิไปแตะอยู่ที่สี่สิบองศากันเลยทีเดียว

เพราะว่าสี่สิบองศานี่คือเราแบบไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่
เดือนหน้านี่คือ ประเทศไทยตั้งอยู่บนเตาแก๊สแน่นอนนะฮะยังอยู่ประมาณเท่านี้

จากความร้อนแล้วเรื่องฝุ่นก็สำคัญครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็น่าเป็นห่วงมากที่จังหวัดเชียงรายครับ
ขณะที่นักธุรกิจเนี่ยต้องลงขันซื้อแมสแจกกันแล้วนะครับ

วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์หมอกควันที่จังหวัดเชียงรายครับ
ยังวิกฤตหนักอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมฮะ
รายงานค่าเฉลี่ยจากเซ็นเซอร์วัดฝุ่นไทยเนี่ย
ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะช้างนะครับผม
โอ้โหนี่คือเลยแดงเป็นม่วงไปแล้วนะฮะ
ค่ะ นะครับผมนะหกร้อยแปดสิบเจ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่
ต้องหาซื้อหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นมาสวมใส่
เพื่อป้องกันโรคทางเดินหายใจครับ
โดยผู้สื่อข่าวเนี่ยเปิดเผยว่ามีนักธุรกิจ
ที่มาทำมาหากินเนี่ยในอำเภอแม่สาย
สุดทนครับกับฝุ่นควันนะครับ
แล้วก็จากการเผาป่าที่สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนจึงได้ควักกระเป๋าของตัวเองครับ
เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดพื้นที่อำเภอแม่สาย
แล้วก็ยืนแจกให้กับผู้ที่สัญจรไปมาด้วยนะครับรวมถึงมอบให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ตำบล สี่สิบห้า หมู่บ้านในเขตพื้นที่อำเภอแม่สายรับไปแจกจ่าย
ให้กับผู้ที่เปราะบางนะครับในพื้นที่ของตนเองนั่นเอง
ด้านนายนิคมอภิรัตนาโกศลนะครับผมเป็นนักธุรกิจครับ
ท่านกล่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เกิดไฟไหม้ป่าเนี่ยในพื้นที่แล้วก็นอกเขตไทยนะครับผม
ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยต้องทนกับควันไฟที่อบอวนคละคุ้ง
ปกคลุมอำเภอแม่สายมาหลายวันครับจึงคิดไปถึงผู้เปราะบางนะครับ
และควันไฟนั่นเองนะครับเลยได้สั่งซื้อหน้ากากอนามัย
อบให้กับผู้นำชุมชนไปแจกจ่ายคนในชุมชน
แล้วก็อยากฝากถึงรัฐบาลที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ช่วยเร่งแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านอย่างชัดเจนนะครับ

ที่นครนายกก็ตอนนี้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติเป็นที่เรียบร้อยที่เขาแหลมนะครับ
ตอนนี้ทั้งเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็รวมถึงทางแม่ห้องศรแล้วก็ทางอีสานด้วย
ตอนนี้มาที่นครนายกใกล้กรุงเทพมากๆนะครับ

แล้วก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่ไข่กันต่อครับ ค่ะ
ก็ไปติดตามความคืบหน้าของการคุมตัวในเมฆรามา
ก็คือสามีของคุณหยาดทิพย์พร้อมกับพวกอีกแปดคน
ไปฝากขังสารอาญาในคดีฟอกเงินด้วยนะคะ
ซึ่งก็มีในเมฆรามานะคะอายุสามสิบเจ็ดปีกับพวกอีกแปดคน
ก็จะประกอบไปด้วยนายปวปรินทองน้อย
นายนรพงศ์รือนาม นายรัฐศาสตร์วงชีวสุด
นายชูเกียรติอวงรำนายชาคอนสุพมณีวิสิรินะคะ
นายถาปกรณ์เรืองพักดีนายชนะเรศมโนมัยงามเลิศ
แล้วก็นายกิติทัศน์อุปพงศ์ในคดีเว็บพนันออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ
โดยทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในฐานความผิด
ร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ
ช่วยประกาศการโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันในการเล่น
ซึ่งไม่ได้รับจากเจ้าพนักงานแล้วก็ร่วมกันฟอกเงิน
ก็มีการนำตัวออกมาจากห้องควบคุมตัวนะคะ
หลังจากพนักงานสอบปากคำนานเลยละเอียดเลยหกชั่วโมงค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวยังให้การปฏิเสธก่อนที่จะมีการนำตัวมาควบคุมไว้ที่สภ.ปากเกร็ด
เพื่อที่จะรอไปฝากขังที่สารอาญาผลัดแรก
ทันทีที่พนักงานสอบสวนเบิกตัวในเมฆรามากับพวกอีกแปดคน
ก็มีการใส่กุญแจมือออกจากห้องควบคุมตัวนะคะ
พาขึ้นรถตู้สองคันก็จอดอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงพัก
ก็มีกำลังชุดปฏิบัติการกว่าสิบนายคุ้มกันนะคะ
มกลางนักข่าวจำนวนมากเลยที่มาปักหลักรอสัมภาษณ์
แล้วก็พยายามจะสอบถามรายละเอียดของเหตุการณ์ที่ถูกจับกลุ่มในคดีเว็บพนันเนี่ยค่ะ
ซึ่งขณะที่ตำรวจพาเดินไปขึ้นรถ
เมฆรังมาก็มีสีหน้าเคร่งเครียดแล้วก็อยู่ในอาการอิดโรยก็ไม่ได้ตอบอะไรกับนักข่าวนะคะ
ซึ่งล่าสุดพนักงานสอบสวนก็นำตัวในเมฆรามาไปขอฝากขังเป็นเวลา สิบสอง วัน
เนื่องจากว่าการสอบสวนมันยังไม่เสร็จสิ้นค่ะ
เพราะว่าต้องสอบสวนพยานอีกแปดปาก
แล้วก็รอผลตรวจพิสูจน์ของกลาง
กับรอผลตรวจการตรวจลายพิมพ์นิ้วมือเนี่ยค่ะ
แล้วก็ประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหาด้วย

เขาขอคัดค้านการประกันตัวนะคะของผู้ต้องหาทั้งหมดเลย
โดยสารพิจารณาคำร้องแล้วก็เหตุจำเป็นแล้ว
อนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาทั้งหมด
ซึ่งภายหลังการฝากขังในเมฆรามา
และผู้ต้องหาห้า หก แปด และเก้าเนี่ย
เขามีการยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย
เพื่อที่จะขอปล่อยตัวชั่วคราว
แต่สารพิเคราะห์เห็นแล้วนะคะว่ารักษณะการกระทำความผิดเนี่ย
มันเป็นเครือข่ายกระบวนการคดีที่มีอัตราโทษสูง
ก็เลยไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว

พลตำรวจโทวรวัตรท่านก็บอกว่า

เนื่องจากว่า ผลการจับกลุ่มทั้งขบวนการตั้งแต่บัญชีม้าเลยนะคะ
คนที่ทำธุรกรรมการเงินแอดมินเว็บไซต์

ก็คือมีการขยายผลตรวจสอบเส้นทางการเงิน
จนกระทั่งมันมีความชัดเจนออกมาค่ะ
แล้วก็ยอมรับว่าเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยคือ ยี่สิบ เป้าหมาย
แต่ทางตำรวจบอกว่าบางส่วนเนี่ยไหวตัวทัน

หรือว่าโยกย้ายของตัวเองออกไป
มีเป็นประเด็นนี้ด้วยจริงก็คืออาจจะยังไม่หมด
ซึ่งตอนนี้ยังมีการตรวจสอบเส้นทางการเงิน
พบผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเก้ารายด้วยกันนะคะ
แล้วก็ยังไม่มีความเชื่อมโยงไปถึงบุคคลอื่น
ตำรวจบอกว่าถ้ามันมีความเชื่อมโยงไป
ถึงใครก็แล้วแต่จะดำเนินคดีโดยไม่ละเว้น
รวมไปถึงคุณหยาดทิพย์ราชปานด้วย
ก็ล่าสุดแล้วก็ทางตำรวจก็เตรียมเรียกตัวน้องหยาดเข้าไปสอบปากคำนะครับ
แต่ว่าอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเบื้องต้น
เพราะตอนนี้ยังไม่พบข้อมูลแล้วก็เส้นทางการเงินที่เชื่อมถึงไปถึงน้องหยาด
ซึ่งเบื้องต้นทางตำรวจยืนยันออกมาบอกว่าในเมฆรามาเป็นคนไทย
เนื่องจากว่าตอนที่เข้าไปค้นบ้านมันดาของผู้ต้องหาเขาพบ
ก็คือเกิดที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแต่ยอมรับว่าบีดาเนี่ยเป็นคนจีน

ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินบัญชีม้าค่ะก็คือเอาง่ายๆคือมีการโอนเงินไป ที่ตัวในเมฆรามา ครับ
เขาก็เลยยืนยันได้ว่าในเมฆรามาเนี่ยเป็นเจ้าของเว็บไซต์
เพราะว่าตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วชัดเจนไปถึงบัญชีเขาเลย
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับเว็บพนันอื่นหรือเปล่าอันนี้จะต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะโอเคบางทีหนึ่งเว็บไซต์ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเว็บไซต์เกี่ยวกับพนันออนไลน์คือเขาจะเปิดปุ๊บแล้วก็ปิด
แล้วก็ไปเปิดที่ใหม่อีกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
รวมไปถึงเซิร์ฟเวอร์พนันออนไลน์ที่นายรามาเป็นเจ้าของเนี่ย
เขาบอกว่าพบอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วมีเงินหมุนเวียนเนี่ยทั้งหมดกว่า สามพัน ล้านบาทในช่วงหนึ่งปี
ก็เลยอาจจะคิดว่ามีอีกหรือเปล่า
เหมือนที่มีเพจดังเพจหนึ่งที่เอารูปออกมาบอกว่ามีการทำบุญออฟฟิศนะครับ
ซึ่งเป็นของคุณเมฆรามาซึ่งอยู่ในบริเวณปอยเปตอยู่ที่ปอยเปตแล้วก็เป็นออฟฟิศใหญ่นะครับค่ะ
แล้วก็มีเว็บไซต์เนี่ยยังต่ำเนี่ยสามเว็บด้วยกันนะครับเป็นเว็บพนันออนไลน์นะฮะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านเป็นแบบเครือข่ายแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเว็บใหญ่ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าขยายเครือ ลิงก์ไป

ถูกต้องไปที่ลูกอีกได้เป็นสิบเป็นร้อยเว็บเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นแล้วต้องตามสืบกันนะว่าสรุปแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่เว็บไซต์ด้วยกัน นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่มีมูลค่าสูงเนี่ยที่ยึดได้ในพันล้านเนี่ยไปอยู่ที่พระเครื่องของคุณเมฆรามาเพราะว่าบางองค์เนี่ยมีมูลค่าเกือบหนึ่งร้อยล้าน นะครับที่ยึดไปทั้งหมด หนึ่งพัน ล้านบาทรวมถึงรถเฟอร์รี่ด้วย นะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่พระเครื่องอืมว้าวอืมอืม
ที่เป็นเบญจภาคี นะฮะ ที่ ถูกต้องนะครับผมมีรถแล้วก็พระเครื่องที่มีราคาค่อนข้างสูงนะฮะ นะครับตอนนี้ก็ต้องรอตำรวจขยายผลแล้วก็รวมถึงคุณเมฆรามาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นะครับต้องรอติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ อืมแต่เจอ เงินสดน้อยหน่อย อืม
มาถึงเรื่องราวของสองสาวตบกันฮะคุณผู้ชมครับ
เรียกได้ว่าสองสาวสองนะแถวนะครับสาวสองแถวตบสาวโชเฟอร์แอปดังนะครับผม
อ้างปาดรับผู้โดยสารขอให้เกรงใจกันบ้างครับ
จากกรณีที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาทตบตีกันของสองสาว วินสองแถวกับสาวแกร็บขานี่ครับ

นี่ฮะมาฮะ อื้อหือใหม่ครับ โอ้

ครับผมมีเตะด้วยนะฮะ แบดเข้าหน้าครับนี่ฮะ
ไม่ธรรมดาครับ โอ้ดูฮะ บอกให้ถ่ายรูปยังไม่หยุดครับ
นี่ครับผมจากกรณีเกิดเหตุทะเลาะวิวาทตบตีกันของสองสาววินสองแถวกับสาวแกร็บคาร์ที่คุณผู้ชมได้เห็นไปที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศจำนวนมากรวมถึงเด็กเล็กที่ตกใจกับเหตุการณ์นี้ครับ
ถึงกับ ร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวอยู่ดีๆเขาก็ตีกัน เด็กก็ตกใจครับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอาจจะไม่ชอบความรุนแรง เกิดอะไรขึ้น อ้อ
ได้โดยนักท่องเที่ยวที่พยายามเข้ามาห้ามครับนะฮะแต่ไม่เป็นผลครับ
ล่าสุดบรรยากาศที่หน้าสถานีรถไฟหัวหินเนี่ยพบว่าฝั่งตรงข้ามมีวินรถรับจ้าง
ทั้งรถจักรยานยนต์รถเก๋งแล้วก็รถกระบะสองแถวจอดอยู่
ทั้งนี้ได้มีการติดต่อทั้งสองฝ่ายโดยฝ่ายสาวขับแก๊ปคาร์เนี่ย
ไม่สามารถติดต่อได้ครับแต่มีการอัปเดตภาพ
แล้วก็ข้อมูลในเฟซบุ๊กระบุว่าหลังเกิดเหตุได้ไปแจ้งความที่
สพหัวหินนะครับและไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหัวหินแล้ว
ส่วนสาววินสองแถวรับจ้างได้เดินทางไปพบภูมิกับการสพหัวหิน
แล้วก็มีรายงานว่าสาวแกรปคาร์เนี่ยได้เข้าพบพนักงานสอบสวน
ทางด้านคุณปอครับอายุสามสิบเก้าปี
สาววินสองแถวรับจ้างเนี่ยเปิดเผยว่า
ตัวเองและสามีเนี่ยประกอบอาชีพขับรถสองแถว

ที่วินหน้าสถานีรถไฟหัวหินนี่แหละครับ
โดยช่วงเย็นรถไฟขบวนกรุงเทพ
สุราธานีได้จอดส่งผู้โดยสาร
ที่สถานีรถไฟหัวหินนะครับตนก็ยืนเรียกลูกค้า
อยู่ดีก็มีรถเก่งของคู่กรณีมาจอดหน้าสถานีรถไฟ
เพื่อจะรับครอบครัวผู้โดยสารชาวต่างชาติจำนวน ห้า คน
ตัวเองก็ถามว่าเป็นรถแก๊ปเหรอตรงนี้เนี่ยมีคิวรถนะ
ทำไมไม่ให้เขาเนี่ยเรียกวินที่รถฝ่ายผู้หญิงขับแก๊ป
ก็บอกว่าขับแก๊ปถูกกฎหมายเหมือนกันก่อนจะเกิดมีปากมีเสียงกัน
ที่เห็นในคลิปครับคุณผู้ชมครับยอมรับว่าโมโหแล้วก็ลงไม้ลงมือจริง
เพราะอีกฝ่ายเนี่ยมารับลูกค้าปาดหน้าไปต่อหน้าต่อตา
ทั้งที่ตนเนี่ยกำลังยืนเรียกลูกค้าอยู่อยากบอกว่าตนทำมาหากินตรงนี้มาก่อน
อยากให้แกรปเนี่ยเกรงใจบ้างและขอให้ขยับไปรับลูกค้าตรงอื่น
เพื่อไม่ให้กระทบกระทั่งกันเพราะที่อื่นเนี่ยจะมีจุดรับส่งของแกรปนะครับ
หรือว่าหากรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมีวินก็ควรแจ้งให้ลูกค้าเนี่ย
ไม่ให้ไปขึ้นรถหน้าวินนั้นนั้นขณะที่พันธุ์ตำรวจเอก
หงพรมนะครับวิสิตชนะชัยผู้กำกับสภ.หัวหินนะครับ
กล่าวว่าภายหลังเกิดเหตุเนี่ยคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้มาแจ้งความต่อ
พนักงานสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นัดคู่กรณีมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนในเรื่องของกฎหมายก็ว่าไปตามขั้นตอนครับ

หากรวบรวมพยานหลักฐานแล้วอาจจะตั้งข้อกล่าวหา
สมัครใจทะเลาะวิวาสคือวิวาทด้วยกันทั้งคู่
ก่อนนำส่งฟ้องศาลตามกฎหมายต่อไปนั่นเอง
ไปฟังเสียงคนดูแลคิวสองแถวครับ
อาจจะมีคลิปไม่ดีหรือว่ากระทบกระเทือนต่อทุกสิ่งทุกอย่างทุกการท่องเที่ยวหรืออะไรกระทบต่อเจ้า
ที่หรืออะไรก็ตามหนูต้องขอโทษสังคมด้วยค่ะ โอ้เหตุการณ์แบบนี้มีบ่อย เพราะก่อนหน้านั้นก็มีที่ภูเก็ต ใช่
ที่แบบว่ามีวินเป็นรถแบบว่า

เป็นเจ้าถิ่นแล้วก็เปิดด่าแกรปนะฮะ

กันอย่างนี้มันยังไงอะครับมัน

คันไหนก็อยู่ที่ลูกค้าหรือว่า อยู่ที่ลูกค้า อยู่ที่ลูกค้า

แต่หมายความว่ามันที่ตรงนั้นคือห้ามยืนเหรอ?

เราเป็นเราเป็นเหมือนผู้โดยสารเราก็จะไม่รู้เอาจริงนะ

ลูกค้าไม่รู้ว่าอยู่ดีแล้วตรงไหนมีอะไร
เราไม่เคยไปตรงนั้นเราไปยืนแล้วเราจะเรียกรถอย่างนี้

แต่พอดีเอาบังเกิดโบกปุ๊บมาคันหนึ่ง

กลายเป็น ปัญหากัน ไปแบบอย่างเงี้ยเราก็จะงงเราอะ

หมายถึงว่าอาจจะต้องมีการบอกต่อกันว่า
ถ้าลูกค้ามาสมมุติว่าไปรับที่หน้าแอร์พอร์ต
ต้องไปรับตรงจุดที่เลยวินออกไปหน่อย

เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องมีการตกลงส่วน
ถ้าไม่คนที่แบบมาขับใหม่แล้วไม่รู้

เดี๋ยวที่เราเนี้ยเหรอ ถูกไหม คือใช่ น่ารักอะ

เราจะไม่รู้ว่าที่ไหนมีเจ้าถิ่น

มันดึกบางทีเราออกไปออกจากทำงานออกจากสตูไป

มีวินใกล้แหละอย่างน้องที่ออฟฟิศเนี่ยก็ต้องแบบ

ทั้งที่เราก็ไม่รู้เรื่องเนาะ
กลับกลายเป็นต้องแอบขึ้นรถอีกเออนะฮะ
มีคุณผู้ชมส่งมาบอกว่าตรงข้ามพารากอนเนี่ย
ขึ้นมาเลยว่าแอป ไม่รับบริเวณนี้
อ๋ อ กำหนด ไว้อ่า บางที่เขา อาจจะเขียนบอกเลย ว่าไม่รับจุดนี้ไปรับตรง นี้นะ
อะไรอย่างนี้หรอมั้ง เขาก็จะรู้กัน

เราก็ต้องศึกษานะ เพราะเราเป็นเป็น
แต่บางทีเราก็ไม่ใช่ไม่ใช่คน พื้นที่ไงครูอ้วน เป็นผู้ โดยสาร
บางทีเราไปต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้อะเนาะ
ว่าแบบออกมาทางด้านหน้าห้างหรือว่าทางด้านหน้าแบบ

เขามีวินประจำถิ่นอยู่เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน

บางทีเขาต้องมีการแบบเสียเงิน

อันนี้พูดถึงแบบมอเตอร์ไซค์หรืออะไรอย่างนี้

เกี่ยวกันไหมอย่างในซอยบ้านเราอย่างนี้
เวลาที่เขาสมมติจากบ้าน

เวลาวิ่งกลับเข้าไปที่คิวของเขา

เพราะว่ามันจะเป็นอีกคิวหนึ่ง

อ่าแบ่งกันใช่ไหมมันคล้ายๆกันไหม
ใช่แต่อย่างกรณีนี้เขาแบ่งเขตกันถูกไหมคะ
แต่อย่างบางทีเราอาจจะขึ้นรถวิน
สมมุติถ้าตรงไปเส้นนี้มันอาจจะถูก
แต่สมมุติถ้าเกิดอ้อมอีกทีเขาก็จะคิดอีกราคา
เขาบอกว่าเขาต้องอ้อมกลับมาที่วินเขาอีกทีนึง

สมมุติว่าสมมุติว่าพี่เช้านั่งวินมาจากห้วยขวาง

วินจากห้วยขวางเนี่ยเส้นอโศกเนี่ยห้าม รับ ห้ามรับไม่ได้เลย รับรับไม่ได้นะ

เพราะว่าเขามีสัมประธานของวินของอโศกเนี่ยทั้งเส้นอยู่แล้ว

เขาอยู่หน่วยพื้นที่เขาให้บริการอย่างนี้เนี่ย

ลำบากนะคะสมมุติเราเป็นผู้โดยสารอะ

หรือว่าจะต้องไปทำอะไรในเมืองแล้วไปไม่ทัน
ต้องบกมอเตอร์ไซค์หรือบกแท็กซี่แบบกลางคันอะ

พี่ช่วยหนูหน่อยช่วยหน่อยหนูจะต้องรีบไปอย่างนี้
เพราะว่าบางทีเนี่ยพี่สมมุติว่าเอารถไปซ่อมใช่ไหม
แล้วพี่เนี่ยกลับต้องกลับแบบว่ากลับรถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ไปอีกที่หนึ่ง

จอดเลยสักคันเขาสายหน้าขับรถมาใส่หน้า
แงกสายหน้าแงก เหมือนบางทีแบบ
น้องเดือดร้อนแต่พี่รับไม่ได้ พี่ พี่อยากถอดเสื้อ
พี่อยากถอดเสื้อวินเขาแล้วพี่ก็ขับเองเลยนะ
พี่บอกพี่เอาเสื้อออกก่อนแล้วนั่งนั่งหลังเลยเดี๋ยวผมขับเอง
นี่จะบอกว่า เพราะขับมาสิบคันแงหมดเลยฮะ
นี่เราพูดเรื่องนี้จริงคุณผู้ชมเขียนข้อความอะไรกันเข้ามาเยอะมาก
เพราะหลายคนก็เจอเหตุการณ์กันแบบนี้อะไรอย่างนี้
วินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าวินมอเตอร์ไซค์อยู่กลาง
เขาบอกเขาอยู่กลางซอยจะไปทำงานไม่รับ

บอกให้ไปขึ้นที่วินเลย ไป อ่า
แล้วเขาบอกว่าอ้าวแล้วอยู่ปากซอยหกร้อยเมตร
บ้าปะเนี่ยให้เดินออกไปหน้าปากซอยแล้วจะเรียกวินเพื่อ

ก็ถึงแล้วเนอะ ก็เดินไป

ถ้าเกิดชาวต่างชาติเขาจะรู้ไหมว่าตรงนี้ขึ้นได้หรือตรงนี้ขึ้นไม่ได้
จริงมันอาจจะต้องบริหารให้มันดีด้วย

เขียนกันเลยไหม ถนนมันเป็นถนนสาธารณะ
มันเป็นถนนสาธารณะดังนั้นใครจะไปจับจองในพื้นที่บางส่วนของแต่ละคนมันมันเป็นสิทธิ์ที่ทำได้เหรอ
หรืออะไรอย่างนี้บางทีมันก็ทำให้มันไปกระทบกับผู้โดยสารเพราะว่าคุณทะเลาะกัน
บางทีรีบแทบตาย รอตั้งใจรอเหมือนกันนะคะอ้าว เต็มซะละ อ่า ก็ต้อง

ถูก คนเป็นเยอะนะฮะ เหมือนจะโดนแบบนี้เยอะเหมือนกันเนี่ยรถว่างแต่ไปไม่ได้ครับ
ในเรื่องของนอกจากมอเตอร์ไซค์แล้วยังมาดูตอนนี้น้ำท่อมค่ะคุณ อืม
ที่เข้าไปอยู่ในโรงเรียนแล้ว ข้ามกำแพงโรงเรียนเข้าไปเลย เอาไปได้ไง
เด็กติดกันงอมแงมเลย อ่านะคะทางด้านของสภ.อ้าว ศรีราชาค่ะ
ได้ ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากครูฝ่ายปกครองของโรงเรียนชื่อดังในโรงเรียน
ในอำเภอศรีราชานะคะ บอกว่าขอสอดส่องตรวจสอบกลุ่มวัยรุ่นหน่อย อืม
มาจอดข้างกำแพงโรงเรียน แล้วก็โยนน้ำท่อมเนี่ย ฮะ
บรรจุขวดพลาสติกขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จำนวน หก ขวด อืม ครับ
ข้ามกำแพงมาให้กับเด็กนักเรียนภายในโรงเรียน อ่า อื
แต่โชคดีก็คือว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ย

เก็บเก็บเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แต่ไม่รู้ว่ายังเหลืออยู่ครึ่งขวดหรือเปล่า ครับผม
นึกว่ารอปภรับเป็นเบสบอลเลยนะ

บไว้เป็นหลักฐานในหกขวดนั้น
แล้วก็ให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ ซึ่งพอสอบถามนักเรียนนักเรียนก็ บอกว่า ครับ
กลุ่มนักเรียนมัธยมของโรงเรียนหลายแห่งอะหลายแห่งด้วยนะ
ในพื้นที่นี้นิยมดื่มน้ำกระท่อมเป็นจำนวนมากค่ะ
บางครั้งก็ซื้อดื่มจากด้านนอกแล้วก็เข้ามาเรียน
บางครั้งก็แอบใส่ขวดมาดื่มกินในโรงเรียน
ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากน่ากลัวมากจริงๆนะคะ
พออ่านแล้วเนี่ยอ่านอ่านแล้วน่ากลัวมากๆ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งในการแก้ไข
เพราะตอนนี้เด็กนักเรียนติดกันงอมแงมแล้วค่ะ
โอ้โหน่าเป็นห่วง จริง
อันนี้เราก็ว่าไม่ได้จริงนะ
แล้วมีหน่วยส่งด้วยหน่วยเคลื่อนที่เร็ว

ขี่มอเตอร์ไซค์วนรอบ หนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมาสองหนึ่งมาสามนะฮะ

ใช่ ข้างในก็มีคนรับเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นแล้ว
ต้องมีหน่วยรักษาความปลอดภัยอยู่ตามจุดสี่จุดของโรงเรียนนะผมว่า
ตามรอบกำแพงโดยรอบนะคอยตรวจเช็ค
เดินไม่ให้เขาปลาแล้วก็เข้ามาแล้วก็นักเรียนไปรับได้อะ
ผมว่าน่าจะต้องเพิ่มมาตรการในการตรวจสอบให้เข้มข้นมากขึ้นตามโรงเรียนต่าง
แต่น่าเป็นห่วงมากนะครับชั้นมัธยมเนาะ
เพราะว่าถ้าไม่ ได้ปลาเข้าไปในโรงเรียนเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ข้างนอกเขา มาก

เขาดื่มแต่ข้างนอกเข้ามาบางทีก็เอาเข้ามาในโรงเรียน

คือมันเสรีไง มัน เสรีมันเสรีมันก็ดื่มได้นะครับ อืม
มันดื่มได้แต่ว่ามันอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนเหมือนกันว่า
ตัวเองชอบหรือไม่ชอบหรือว่าบางคนรู้สึกว่าดื่มไปแล้วเนี่ย
มันดีต่อสุขภาพหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกดื่มไปแล้วแล้วมันทำให้ตัวเองเนี่ย

แต่เด็กคงไม่จำเป็นต้องใช้พวกอะไรพวกอย่างนี้
แต่บางทีก็มันเป็นความเท่เหมือนกันนะ

เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเราจะนิยมความเท่หาอย่างอื่นทำเถอะค่ะ
ทำอย่างอื่นมันเท่ได้มากกว่านี้อีกเยอะนะ

วัยรุ่นนิยมแต่สังคมไม่เข้าใจไง

จีบ อืม ส่งอย่าง แบดส่งอย่างแบดแซดยังบ่อย จีบจีบ
จีบพี่รถเมย์เข้าไป
ต้องให้ความรู้รถเมย์ว่าความรู้เป็นสิ่งที่ สำคัญ ใช่ใช่

วัยเราควรทำอะไรอันนี้มันต้องมีความรู้มา
เพราะว่าถ้าทุกอย่างมันกลายเป็นอะไรที่มันเสรีมาก

โอเคท่อมส่วนหนึ่งพูดถึงกัญชาไปต่อด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็กลายเป็นว่าโอเคกลุ่มที่รู้และรับทราบถึงโทษ

แต่บางทีเด็กเขาอาจจะเลือกที่จะมองบางมุมไง
ดังนั้นความรู้ที่ต้องให้ข้อมูล ต่างมันเป็นสิ่งสำคัญ ใช่ครับ

มุมบวกที่เขารู้สึกว่ามันมีแต่สิ่งดี
เด็กก็จะคิดแบบนั้น แบบนั้น คิดแค่ตรงนั้น นั่นแหละ

ทุกอย่างมีมุมสี่เหรียญสองด้านมีมุมแปะแล้วก็มุมดีทั้งนั้นนะครับ
อย่างที่น้องเมย์บอกการให้ความรู้
น่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้น้องๆได้รอดปลอดภัยจากสิ่งเหล่า นี้เนาะ นะครับ นะ อืมอืม ใช่อะ
อีกเรื่องหนึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ยังไงครับ
ก็คือใครที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
พรุ่งนี้หนึ่งเมษายนคุณเริ่มใช้บัตรได้แล้ว
ก็ทั้งหมดเนี่ยที่มีคนลงทะเบียนยืนยันตัวตนไปได้นะคะ
ก็คือ สิบสองจุดห้า ล้านราย สามารถใช้สิทธิ์ได้ สิทธิ์นี้มีอะไรบ้าง
วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมจากร้านธงฟ้า
แล้วก็ร้านอื่นตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด สามร้อย บาทต่อ
ก็คือตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา
ซึ่งบัตรเดิมเนี่ยนะคะจะได้อยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน

คือวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด

จำนวนแปดสิบบาทต่อคนต่ออันนี้สามเดือน

ก็คือตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาถึง๒๓นาฬิกาเหมือนกันนะคะ
ซึ่งบัตรเดิมเนี่ยก็จะใช้ได้ สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ตอนนี้เป็น แปดสิบ บาท

วงเงินรวมค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะอันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือน
สามารถใช้กับการโดยสารทั้งหมดได้แปดประเภทด้วยกันระบบขนส่งนะคะ

รถไฟได้นะคะ รถเอกชนร่วมขสมกรถเอกชนแล้วก็ส่วนของราชการกรุงเทพมหานคร
รถเอกชนร่วมบขศแล้วก็รถเอกชนรถสองแถวรับจ้าง ได้ด้วย ยังไง อ่า
เรือโดยสารสาธารณะโดยไม่จำกัดวงเงินตามประเภทรถ
แล้วก็ไปที่อันที่สี่อันนี้มาตรการเรื่องของ บรรเทาภาระค่าไฟฟ้าค่ะ

ก็มีการอุดหนุนค่าไฟจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ ต่อครัวเรือนต่อเดือน

ผู้ที่มีบัตรที่ได้รับสิทธิ์จะเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมด
ซึ่งของเดิมเนี่ยค่ะผู้ที่ถือบัตร
รอบนี้ไม่ต้อง แต่ถ้า
เรื่องของค่าน้ำปลาปลาบ้างค่ะก็มีมาตรการบรรเทาภาระ
ค่าน้ำปลาปลาก็จะมีการอุดหนุนนะคะ
ค่าน้ำประปาจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อครัวเรือน ต่อเดือน อืม
ซึ่งกรณีที่ใช้น้ำปลาปลาเกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาท
คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยค่ะ
ก็คือคุณจะได้รับสิทธิ์ยังคงได้รับการสนับสนุนวงเงินหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็จ่ายส่วนที่เหลือไป จ่ายส่วนที่เหลือด้วยตัวเองไป โอเค
อันนี้ก็คือยังต้องทำแบบนั้นอยู่ซึ่งของเดิมผู้ถือบัตรก็ต้องสำรองจ่ายไปก่อน
นั่นนะคะ นี่แหละค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำประปา ครับผม
แต่ไม่มีค่าหน้ากากใช่ไหม?
ต้องไปอยู่ว่าอยู่ในอยู่ในอ่าใช่ก็เป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นกับการใช้ชีวิต
แต่ก็คือต้องเป็นจากร้านทงฟ้าแล้วก็ร้านต่างแถมที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด

ต้องเวลาไปซื้อก็ต้องเช็คกันนิดนึง
แต่แบบค่าน้ำค่าไฟคือถ้าได้ใช้ก็อะโอเคอย่างน้อยก็ยังช่วยได้อย่างน้อยๆก็ยังช่วยได้ดีกว่าไม่มี ไม่ได้ก็เป็นยืนยันตัวตนได้หมายว่าต้องบางคนเขาไม่
พิจารณาอ่าใช่ในรอบแรกบางคนยัง
เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำทั้งไฟทั้งแก๊สเนอะค่าเดินทาง
สินค้าอุปโภคบริโภคอันนี้ก็เป็นทุกอย่างที่เราจำเป็นในการใช้ชีวิตของเรา
ประจำวันหมดเลยถ้ารวมแล้วก็มีผลสำหรับคนที่
เวลาที่เขาแบบว่าอาจจะใช้ไฟน้อยใช้น้ำน้อย
อันนี้อาจจะเห็นผลกับเขาจริงเลย
ก็สามารถเซฟได้แบบหลายร้อยบาทเลย

ความหวังหมู่บ้านเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
นี่ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงสัตว์โลกอะเรียนรู้ชีวิตสัตว์โลกยังไงครับ
รู้ยังไงยังไงแต่ละข่าวที่เรากำลังจะนำเสนอเป็นสัตว์โลกมีชีวิต

โอเคของพี่ไปนกขุนทอง นะฮะอันนั้นนกฮูก

นกขุนทองนะครับผมนะรีบมารีบมาฮือฮาครับ
จนซื้อเก่งป้ายแดงเงินสดได้นะฮะ

จากเจ้าตัวนี้นี่เองนะฮะ
วันนี้ครับผู้สื่อข่าวรับแจ้งว่ามีนกขุนทองเพศผู้อายุสองปีสองเดือน
ชื่อว่าขุนทองเจ้าขุนทองอยู่ที่บ้านเนี่ยผู้เตยนะครับ
ตะมนต์พุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ให้โชคกับเจ้าของเนี่ยคอหวยมาแล้วหลายงวด
ล่าสุดครับเจ้าของนกขุนทองเนี่ยได้หอบเงินสดเนี่ย
ซื้อรถเก่งป้ายแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งคัน
ได้เดินทางไปตรวจสอบเมื่อเดินทางไปถึงที่บ้าน
พบกับนายอำนาจโพนอกนะครับ หรือว่าอาจารย์ออสแล้วก็ภรรยา
นั่งคุยอยู่กับเจ้านกขุนทองนี่แหละครับโดยเจ้านกขุนทองตัวนี้เนี่ย
นอกจากจะสามารถพูดได้แล้วยังบอกเลขได้แม่นอีกด้วย
จึงได้เดินทางมาลองพูดคุยกับเจ้าขุนทอง
เผื่อโชคดีได้เลขเด็ดนะครับและจากการถามขุนทองว่า
เลขออกอะไรขอเลขหน่อยในที่สุดขุนทองก็พูดออกมา
มีเสียงไหมครับน้องน้ำครับ ต้องมีละ
มีไหมไม่ทันจับน้องพูด อ๋อจับน้องพูดไม่ทัน

จริงมีคุณผู้ชมบอกว่าตัวนี้จริงเขาให้โชคมา

ใช่ แล้วก็บอกว่าแบบหายไปหลายงวดเลยนึกว่าโดนทอดไปแล้ว

เนี่ย ใช่ ตายแล้ว เนี่ย มี คำถามมาสิว่า ขอ

โหดูฮะ
พี่ว่าป้ายก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
แต่ว่าเจ้าขุนทองเนี่ยก็พูดออกมาว่า

ทองมีใครสอนนับเลขไว้หรือเปล่า
เลขมันเรียงนะคะสี่ห้าหก สี่ห้า
นี่ออกมาอย่างนี้ฮะนะครับสี่ห้าหกครับ
ด้านในอำนาจก็เปิดเผยว่าตนได้สั่งซื้อเจ้านกขุนทองมาจากจังหวัดลพบุรีครับ
จากชอบพูดชื่อตัวเองแล้วเนี่ย
ทองจ๋าทองจ๋าจู่เนี่ยก็พูดออกมาเป็นตัวเลขครับ

ไม่มีการสอนน้องเมย์ให้พูดออกมาเอง
ใช่นะครับผมเอ๊ะหรือว่าคนที่บ้านจะพูดตัวเลขกันบ่อยนะฮะ
มีโพยหรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะ

จึงลองนำเลขที่นะครับขุนทองเนี่ย

ปลาดุกว่าปรากฏ ว่าถูก ขึ้นมาจริงๆครับปรากฏ แม่เนี่ย
และไม่ใช่งวดเดียวฮะให้โชคมาหลายงวดแล้ว
ล่าสุดแฟนเนี่ยถูกรางวัลประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ

จึงตัดสินใจนำเงินรางวัลจากเจ้าขุนทองให้โชคก่อนหน้านี้เนี่ย
มารวมกันเป็นเงินก้อนและก็นำไปซื้อรถป้ายแดงครับ
นี่ สี่ห้าหกสี่ห้าหก

รอดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะเผื่อบางคน
จะถูกเลขนี้ก็ได้ใครจะไปรู้
ของพี่นกขุนทองอะรถเมย์

พอนึกถึงปลาไหล่สีทองทุกครั้งนึกถึงพี่มดดำ
ทุกครั้ง เหมือนว่าเดินสวนจตุจักรกันด้วยนะ

เพราะว่าเขาเคยลงพื้นที่ไปที่ตลาดขายแบบว่าปลาอะไรอย่างนี้
แล้วพ่อค้าแม่ค้าบอกมานี่ไหนมาดูสิ

แต่กรณีนี้เขาไม่ได้ไปซื้อมาเพราะว่าเขาจับได้

วันนี้โชคดี ดักปลาไหลสีทองมาได้หนึ่งตัวโอ๊ย นี่ไง

บ้านเลขที่บ้านอ่างเวียนนะคะห้าสิบแปด
ทับหนึ่งหมู่สิบตำบลหนองอีรุน
เขาบอกว่าหวังว่าคงโชคดีนะคะเพื่อนทุกคน
ทีนี้ไปสอบถามนายสินชัยรัตนาเจ้าของบ้าน

วันก่อนเนี่ยฝนตกในพื้นที่อำเภอบ้านบึงค่ะ
ก็เลยเอารอบไปวางดักจับสัตว์น้ำในทุ่งนาหลังบ้าน
พอตอนเย็นก็ออกไปเก็บรอบปรากฏว่า
ว้าวได้ปลาไหลมาสิบตัวค่ะ
พอนำปลาไหลไปใส่ในถังน้ำก็พบว่ามันมีอยู่ตัวนึงเนี่ย
สีเหลืองทองแต่เหลืองทองยังไม่มากนะ
เขาบอกอย่างนี้ก็เลยจับแยกเอามาขังไว้

ไอ้ยา กระโดดออก มา โอ้โหนี่กระโดด

เขาบอกว่า พอเขาจับมันเนี่ยมาขังแยกเอาไว้
ปลาไหลมันก็มีสีเหลืองทองสวยงามชัดเจนมากขึ้น
ตอนอยู่รวมกับเพื่อนยังทองไม่มาก

คาดว่าปลาไหลเนี่ยอาจจะมาให้โชค
ทางด้านนางจรัญญาก็บอกว่าที่นำไปโพสต์
เพราะเห็นว่าปลาไหล่มันมีสีสวยนะคะ
ต่อมาเพื่อนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
กันบอกว่าเออปลาไหล่สีทองจะนำโชค

เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอายุห้าสิบแปดตรงกับบ้านเลขที่

บ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่งเขาอายุห้าสิบแปด

แปดสิบห้า ห้าแปดห้า โอ้ กลับให้ด้วย

จะเอาไอ้เลขนี้ค่ะไปซื้องวดนี้

บอกว่าสำหรับปลาไหล่สีทอง
ชาวบ้านช่วยกันวัดความยาวแล้วด้วยนะคะ

อ๋อมีเลขมีความหมายไหมเลขนี้

เนื่องจากว่ามันตรงกับเลขวันเกิดของ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ตามพาดหัวข่าว วัด โอ้ พาด

ฮือฮาปลาไหลสีทอง
เลขตรงทีเด็ดประยุทธ์แห่
บ้านเล็กที่เผยมันเป็นเรื่องบังเอิญ

ต้องมีที่มาที่ไปว่าอ๋อ๒๑มันตรงกับอะไร

ท่านประยุทธ์ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม นะครับ ส่วนบ้านเลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง นะครับ แล้วก็คุณลุงนะ ครับผม ค่ะ

เป๊ะเลยโอ้โห อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ โอ้โห ใช่นะครับ มีอะไรไหมคะ
มีเหมือนกันดิฉันไม่อยากน้อย ดิฉันเป็นเจ้าแม่หินเทิน อ้วนเป็นอะไรฮะ

ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันเราลอง ฟังดูไม่ ทราบเหมือนกันเขาบอกบอกว่า คืออะไรครับครูฮะ
เลขเด็ดเจ้าแม่หินเทินโผล่ให้เห็นชัดเจนบนหิน
ครูอ้วนเว้นวักดีๆเนี่ยฮะ ใช่ไหม ผมลุ้นเนี่ยเจ้าแม่หินเทินพลู
บอกว่าเคยที่จะให้โชคมาแล้วด้วยเหมือนกันนะ
วันนี้มีเลือกให้ได้หลายอย่างเลยที เดียวนะ อ่า
เขาบอกว่าจากชาวบ้านของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ เดินทางมาขอเลขเด็ดกับเจ้าแม่หินเทิน
ซึ่งเป็นหินแปลกขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนเนินเขาข้างเชิงเขตป่า
โดยชาวบ้านเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีแค่หินเก่าขนาดใหญ่
ซึ่งซ้อนกันสามก้อน มีความอลังการแล้วก็มีความแปลกมาก
ต่อมาชาวบ้านที่สัญจรไปมาก็เอ่ยพูดขึ้นมาลอยๆอะนะบอกว่า
ขอให้ลูกมีโชคลาภมีเงินมีทองสมหวังด้วยเถิน อืมอ๋อนี่ไง
สิ่งที่ขอนั้นคุณคะ เกิดผลสำเร็จหลายรายค่ะ ครับ
บางรายก็ฝันเห็นเป็นผู้หญิงร่างใหญ่มาบอกเลขเสี่ยงดวง
โดยชาวบ้านเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นเจ้าแม่ที่มาสิงสถิตอยู่ในร่างของหินเทิน
ซึ่งเสียงร่ำลือก็เป็นกันมายาวนานเลยทีเดียว จึงมาตั้งศาลให้กับเจ้าแม่หินเทิน ครับ อืม
ชาวบ้านก็มากราบไหว้ขอเลขเด็ดคุณค่ะนี่ขึ้นตามธรรมชาติเลยเหรอพี่
ได้เห็นเลขโผล่ขึ้นมาใต้หินอะจด นะคะใต้หินนะบอกว่าเป็นสองหกศูนย์ อืม
แปดหกศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ดเก้าสี่ อะ โอ้เยอะไปอะครู
นี่เขาว่ามานี่นะและบนหินยังเป็นว่า แปดศูนย์สาม ข้างๆยังขึ้นอีก ครับ
ข้างๆนะขึ้นเป็นหกหก ส่วนธูปเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้ ทูบได้เจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์ ครับ อืม
เลิกเอาเลือกเอาเลือกเอา เอาบนบนหินเอาข้างหินเอาใต้หิน ครับผม
หรือว่าจะเอาทูบ ครูใบ้หรือเปล่าเนี่ยเอาบนหินหรือใต้หิน เออนี่
ดีนะไม่ล่างหิน นะครับแต่ชอบหินเทินเพลอ
ใจเย็นโอ้โห ครูอ้วนบอกเลขไปตอนนี้เจ้ากระเพาะปัสสาวะอักเสบหมดแล้ว
เอาทวนอีกทีไหมคะแปดศูนย์สามหกหก เจ็ดเจ็ดห้า เยอะมาก
หนึ่งสี่ศูนย์ ครับผม ซื้อหมดนี้ก็เจ๊งนะคะทำมาหากินเนาะ
อืม ดีกว่า เนาะ ใช่ นะฮะ ทำ มาหากินดีกว่าต้องกลับอีกใช่ ไหม จริงๆทำมา หากินด้วยขอ
แต่คุณสุนารีให้หนึ่งหนึ่งนะครับ มดดำชอบสองสองนะฮะนะครับ ค่ะ
คู่นี้หน่อยคน ตามกันเยอะจริง ถูกต้องให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับ
หนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะฮะตอกย้ำเรื่องราวของข่าวเตียงหักครับคู่รัก
เนี่ยก็หายไปเกลี้ยงเลยสำหรับนะครับแม้ยังจะไม่มีใครออกมาพูดอะไรครับ
แต่ดูเหมือนว่าหลายอย่างนะครับก็เริ่มจะชัดเจนมากขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
ความสัมพันธ์ของพี่เจเจตรินแล้วก็พี่ปิ่นเก็บมณีนะครับ
หลังจากตกเป็นประเด็นข่าวคู่รักขาเตียงหักนะครับนักร้องยุค เก้าสิบ อย่างภรรยา
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งมีข่าวว่าคุณปิ่นเกตมณีเนี่ยได้กลับไปใช้นามสกุลเดิม
ก็คือพี่ชัยรณรงค์สงครามและเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
พร้อมกับระบุข้อความว่าพูดตรงๆฉันไม่มีเวลาที่จะเกลียดคนที่เกลียดฉัน
ฉันเอาเวลาไปรักคนที่ฉันรักดีกว่านะครับ
ก็หายเกลี้ยงเลยครับนี่ครับล่าสุดตอนนี้น่าจะชัดเจนค่อนข้างมากขึ้นเลยทีเดียว
นะครับผมนะเพราะว่าต่างคนก็ต่าง น่าจะมีจุดยืนของตัวเองนะครับ
เพราะว่าหลายคนไปจับ ประเด็นตอนที่ คุณปิ่นเนี่ยส่งพวงหลีด
เมื่อกี้ที่มีภาพวงหลีดขึ้น ใช่ครับนะครับงานของคุณแม่น้องโบ
นะครับผมแล้วก็พี่พี่เจก็มีส่งพวงหลีดไปด้วยบอกว่าเป็นอ่า
พี่เจจรินวัฒนศิลป์แล้วก็ครอบครัวแล้วก็ พี่ปิ่นก็ส่งไปเป็นอ่า
พี่ปิ่นเกตมณีนะครับพี่ชัยนรนอ่ารณรงค์สงคราม เป็น เป็นเป็นอีก
วงหนึ่งเป็นสอง นามสกุล ของก่อน ใช่ เป็นนามสกุลเดิมก่อนแต่งงานนะครับ
ม อะ นะฮะอืม อะ ต้องรอให้ทั้งสองออกมาพูดแล้วกัน ใช่
นะครับ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งต้องบอกว่าตอนนี้นักร้องเวลาไปขึ้น
เสิร์ตที่ไหนก็อาจจะมีแบบว่าประเด็นแปลกสำหรับคุณผู้ชม
ที่มาชมคอนเสิร์ตอ่าอย่างล่าสุดก็มีของคุณโต้งทูพีค่ะ
กำลังร้องเพลงอยู่ดีปรากฏว่ามีสาวสวมใส่ชุดสีชมพู
ยกมือขึ้นไปจับเป้าคุณโต้ง ปรากฏว่าคุณโต้งเองเขาก็ โอ้เหมือนแจ๊สเลย
เออเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวลองดูภาพ อืม
เออนี่ไงอังอัง
คุณโต้งเขาเอามือแบบปัดออกไปก็คืออันนี้ดูไม่ค่อยสบอารมณ์เท่า
เพราะว่าบางทีเขายืนเนี่ยคนดูก็คืออยู่ชิดแล้วไงคะ ใช่ครับ
ชาวเน็ตแบบเห็นอย่างนี้ปุ๊บคือเข้าไปคอมเมนต์กันแบบรัว
บอกว่าเกินไปมากเลยค่ะนะจับตัวมาลงโทษให้เป็นเคสตัวอย่าง
อย่าปล่อยผ่านนะคะเดี๋ยวไปทำกับคนอื่นอีก
ลองคิดกลับกันสิถ้าผู้หญิงโดนทำแบบนี้บ้างเนี่ย
ราม่ายันลูกบวชแล้วก็การให้เกียรติคนอื่นเป็นสิ่งที่ทุกคนควร
เนอะบางทีนักร้องเขาก็ไปร้องเพลง
ก่อนหน้านี้มีคุณตั๊กกะแตนที่โดนไงโดนเอากล้องแบบว่าถ่าย
แต่อยู่บริเวณเป้าแบบอย่างเดียวเลยจนตั๊กแตนก็สงสัยว่า
ทำไมคนนี้แบบโฟกัสกล้องมุมกล้องทำไมอยู่แต่แค่นี้อย่างเดียว
ก็โดน ตัวเตี้ยหรือเปล่า อะไรนะฮะ ตัวเตี้ยเปล่า ไม่ฮะ
เนี่ยโฟกัสอย่างนี้อย่างเดียวเลยน้องตั๊กกะแตน
เขาก็เลยให้ทีมงานลงไปดูก็เลยจับได้นะครับผมนะ
ก็ถามว่าจริงๆสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดมานานแล้วนะ ตั้งแต่ สมัยอย่าง อ๋อมันมี เรื่อยๆ
แล้วก็ ตัวของบอดี้การ์ดก็ก็คว้าเอวเราไว้แล้วก็ ขึ้นขึ้นขึ้นรถไป ขึ้นรถในขณะที่แล้ว มือ แหวนเราก็ไปแล้ว ใช่แหวนของข้าแล้วเราก็ ลอยไปอย่างเงี้ย อา ครับ แหวนไปแล้ว แหวนของข้า อ๋ออ๋อ
อันนั้นก็บอก bye bye Lord of the Ring โห ไม่แล้วแหวนมีมูลค่าไหมครูอ้วน โห ของครูอ้วน

ก็คือบอดี้การ์ดก็คว้าเอวเราขึ้นมาคือเอาความปลอดภัยไว้ก่อน
เราก็เห็นหน้าเขาเนี่ยยังอยู่ในความทรงจำเราอยู่ทุกวันนี้

โห อันนี้ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
มันมันไปอะไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือว่ามันจังหวะของการที่มันติดมือไป

ใช่ หรือว่าในการโดนพวกอวัยวะส่วนต่างๆอะไรเงี้ยมันก็มีเป็นของปกติอยู่แล้ว

มันหมั่นไส้ ใช่ อยากเข้าถึงตัวศิลปิน
ใช่มากขึ้นมากขึ้น ก็ต้องระมัดระวัง

ใช่มันไปตามอารมณ์ไงมันเราไปบิ้วอารมณ์เขาเอง
คุณหนึ่งทิติพันธ์ว่าสมัยก่อนนักร้องโดนรูดแหวนกันเยอะมากเลยค่ะ

มาดูกับอีกหนึ่งคู่นะคะ

น่ารักมากเลยบอกว่าอยากได้ลูกสาว
หลังจากที่ตัวเองไปอุ้มลูกของคนอื่นเขา

วิวากันไปตั้งแต่เมื่อกลางปี สองพัน
คู่รักมาราธอนอย่างคุณโตและคุณไบรท์ของเรานะคะ อ่า

ยังไร้วี่แววว่าจะมีทายาท
ล่าสุดเนี่ยนะคะ คุณโตได้ไปถ่ายรูป
คู่กับน้องเดมี่ลูกสาวของคุณลิเดียคุณแมทธิว อ่าน่ารั

แล้วก็แท็กไปที่ ไอ จี ของสาวไบรท์ภรรยานะคะ
ทำเอาแฟนๆกลับเข้ามาคอมเมนต์รัวๆกันเลย
บอกว่าต้องมีแล้วค่ะลุงโต
แฝดหญิงชายเอาไปเลยค่ะ
คุณอาโดเรมอนรอรับหลับรอรับขวัญหลานอยู่นะคะ

ใช่เราต้องน่ารักมากเลยทีเดียว

นะขอให้น้องมาเร็วนะ นะฮะ ใช่
โอเคช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ค่ะ
นี่ได้ดูบ้างเปล่าอะคุณชมพู่อะโพสต์ลงมาเข้าวงเข้าวัดนะนะ

ทุกคนติดตามหมดเลยแต่ปรากฏมันมีภาพหลุดออกมา

ใช่หลุดโฟกัสเลยทีเดียวนะ

ใช่เลย ภาพดังกล่าวทำให้ทุกคนต้องหลุดโฟกัส เพราะว่า
น้องพายุค่ะถือลอตเตอรี่แบบชุดเลยนะคะสิบใบ

แล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าของตัวเอง

คนเลยแซวบอกบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกเสี่ยยุแล้ว

แล้วยืนดูเลขแบบชัดเจนดูที่มือชัดเจน

ไปทำบุญวันเกิดหนึ่งปีน้องแอบิเกล
เข้าใจเข้าใจ
พายุเขาชอบเงินมากเลยนะเขานับเงิน

คือเขาจะมีกระเป๋าส่วนตัวแล้วเขาจะมีเงินเก็บของเขาตลอด

แบบทุกแบงค์ทุกเบิ้งเขาจะเก็บในกระเป๋าเขา
นี่นะฮะชอบแบงค์ย่อยเนอะ
ใช่เขาชอบแบงค์ย่อย

เด็กคนอื่นไม่สนใจเงินเหรียญเลย เก็บอย่างเดียว เออ รู้จัก เก็บแบงค์เก็บแบงค์
เงินเห็นไหม ดีฮะ
นะครับผมโตขึ้นมาเก็บเกินค่าทางด่วน
วันจันทร์กลับมาเจอกันกับข่าวใส่ไข่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
วันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ